มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เรียบร้อยเลยน้ำกระมังหนึ่งขอเข้ามาเสร็จสับล้างเท้าแม่เช็ดอย่างดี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
ไหว้พระ เลยอธิษฐานกับพระว่า ต่อไปนี้ข้าพเจ้า ชื่อนี้นามสกุลนี้จะทำ
ทุกอย่างจะหาไม่แม่ทุกอย่างยกเว้น

แล้วสิ่งแรกที่ทำให้แม่เราทำอะไร

คือแม่ไปพูดแม่ก็พูดพูดกับคนที่

อยากไปอินเดียไปไปแสวงบุญที่อิน

ก็ไปซื้อตัวเครื่องบินเก็บเงินซื้อตัวเครื่องบินเสร็จ

แม่ไปเชียงใหม่ต้องทำพาสปอร์ตด้วย

ทำอะไรก็ได้ต้องให้ลูกประหยัด
แม่ก็ได้ทำพาสปอร์ตมาสมใจ
แล้วก็เก็บเงินไปอินเดีย

แม่ก็ดีใจว่าแม่ได้ไปอินเดียสมสมใจ

หวังว่าคำพูดคำนั้นมันคงจะล้าง

ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนยี่สิบกว่าปีเนี่ย
คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าตาขวาของคุณแม่คุณเนี่ย

แต่ขนาดเดียวกันหลังจากที่คุณแม่กลับจากทริปอินเดีย
ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้พาแม่ไปทำบุญ แล้วเนี่ย ฮะ ฮะ อืม
อาการตาก็เริ่มหนักขึ้นของแม่

อาการแม่ข้างขวาเราไม่พูดถึง

ไม่รู้เป็นอะไรตาข้างซ้ายเนี่ยมันเห็นไม่ถนัด
แม่ไปตรวจแล้วหมอบอกว่ามันเสื่อม

แต่หันหลังกลับมานะน้ำตาน้ำตา

ยอมผมย้อนกลับไปถามนิดนึงก่อน

ตาข้างขวามองไม่เห็นเนี่ย

พูดกับเขาคำหนึ่งว่าแม่ทำไมไม่บอกเว้ย

แสดงว่าตลอดเยอะเวลาที่เขาเลี้ยงลูกทุกคนมา

เขามีตาที่มองเห็นแค่ข้างเดียว ใช่
แล้วทำไมวันนั้นแม่ถึงบอกว่าตาข้างขวา

หลุดปากนั่งกินข้าวกันเนี่ย
แล้วก็พูดไปเฮ้ยพวกแกไม่รู้หรอก

มันก็เริ่มอีกแล้วมันมองไม่เห็น

พูดพูดใหม่เขาเลยสารภาพมาข้างซ้าย

ตอนนี้มันห้าสิบสี่เนี่ยประมาณสี่สิบกว่า
แม่ปิดมาสี่สิบกว่าปี สี่สิบกว่าปี
ใช่ความทุกข์เขาจะเก็บ

แต่สิ่งหนึ่งคุณไปตะเวนไหว้พระ

ขอให้ดวงตาของมารดาข้าพเจ้ามองเห็นได้บ้าง แล้วก็ข้าพเจ้ายอมรวม
ดวงตากับพระเจ้าข้างซ้าย ยอมข้าพเจ้ายอมที่จะตาบอดหรืออะไร
เพื่อให้มันดาเห็นอีกครั้งหนึ่ง
พูดทุกที่ พูดทุกที่ ทำกี่ทำอยู่นานแค่ไหนที่ไปเที่ยวบอกว่าขอรับกรรมแทนแม่ขอ
ทุกครั้งที่ที่ที่ไปเนี่ยจะต้องพูดอย่างนี้ตลอดเลยไปไหว้พระหรืออะไรขอขอรับกรรม
แลกกับตาข้างซ้ายของเรา แลกกับตาข้างซ้ายของเรา

นั้นเคยพาแม่ไปขอพรถึงฮ่องกงมาแล้ว
ใช่ก็พาแม่ไปฮ่องกงไปไหว้พระแม่กวนอิม

ไปก็เสียดายตังค์แกก็ต้องเสียตังค์ไป
แม่ไม่เป็นไร รวย
ทางนี้เราจะไปไหนทีก็เก็บสตังค์เก็บสตังค์เพื่อเขา
จนกระทั่งตาข้างนี้เริ่มจะมีปัญหา
คุณกำลังจะบอกว่าหลังจากที่คุณไปไหว้พระไหว้เจ้ามาเนี่ย

ตาแม่ก็ยังยังพอประมาณ

มันเกิดขึ้นได้ยังไงเส้นประสาทตาฉีกของคุณ

ณวันหนึ่งมันก็มีตัวอะไรนะมาวิ่งแถวเนี้ย

ปรากฏว่าไปหาหมอหมอบอกคุณเส้นประสาทตาเสื่อม
เออสงสัยคงจะได้ชดใช้แล้วล่ะ
แม่คงดีขึ้นนะนะคิดอย่างนี้นะ

ให้เขามีความสุขก็พอแล้วพอใจแล้ว

ไปหาหมอทุกเดือนไปหาหมอทุกสิบห้าวัน
ฉีดยาเข้าตาทรมานมาก

กรรมเวรมันไม่ต้องมาชาติหน้าเราชาตินี้แหละจริง
เราเคยทำให้แม่เขาเจ็บไงแต่ตาเราก็เจ็บเจ็บยิ่งกว่าเจ็บเลยนะ
ทั้งหมดทั้งมวลเราไม่รู้หรอกว่าเป็นเพราะว่าคำสาบาน
คำไปขอร้องคำอธิษฐาน
หรืออาจจะเป็นเพราะว่ากายภาพของเราไม่พร้อม
ในที่สุดมันมีจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้ว
คุณได้ไปปฏิบัติธรรมที่สุวนารีรีสอร์ท

เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่คนคนรวยท่านหนึ่ง

ซื้อรีสอร์ทที่นี่ไว้เพื่อให้ลูกน้องเขา

เข้าไปปฏิบัติธรรมที่นี่โดยมีพระอาจารย์จากที่เถิน
ซึ่งการไปครั้งนี้ก็เป็นเจ้าปิ๊กลูกน้องเก่าอะก็
ทุกเรื่องเนี่ยก็จะเล่าให้น้องฟัง
แล้วอยู่ดีๆเจ๊เปี๊ยกบอกป้าป้าไปถือศีลกันไหม

ป้า ไปหาพระอาจารย์มา
เอายายไปไปที่ลบบุรีสุวนารีรีสอร์ท อืม

ก่อนไปเนี่ย เห็นอะไรอยู่ในใจแล้วนะ

ปรากฏว่าก็ขับรถไปถึงที่นั่น

ภาพที่เห็นจากก่อนออกจากบ้านมาเนี่ยคืออันนี้

ตั้งอยู่กลางรีสอร์ทอะ

นี่ที่คุณไปขอพรรับกรรมแทนแม่

ก็รีบเข้าไปรีบเข้าไปปฏิบัติธรรม

วันนี้มีใครเป็นอะไรเกี่ยวกับตาเนี่ย

อยากจะได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้า

อัตมาตาถึงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ไม่น่ามีเรื่องตาหนักอะไรประมาณนี้

ก็เลยยกมืออ๋อเอาแม่มาเจ้าค่ะ
ท่านก็มองแม่ก็ท่านก็มองท่านก็ท่านก็ยิ้มให้แม่

ท่านก็ท่านบรรยายทำเรื่องต่างนานาอะไรประมาณเนี้ย
ระหว่างที่นั่งเนี่ยญาติโยมก็นั่งข้างหน้าเต็มไปหมดเลย

เห็นพระองค์พระแม่อยู่ตรงข้างๆท่านตรงเนี้ย